ไปดูงานคุณผู้ชมงานแบบห้างแตกเลยนะคะ

คุณผู้ชมหนุ่มพลนวัฒน์นะคะรวมไปถึงน้องยาดานางเอกของเรื่องมามากมายเลยค่ะ
ไหนได้เจอตัวพี่เมย์นะคะรีบคว้ามาถามถ่ายเรื่องที่มันเป็นไวรัลที่แชร์กันเยอะมากตอนนี้ค่ะ
พี่เมย์ไลฟ์สดขายของไงเออแล้วพูดขำว่า
ใคร เอฟ แล้วไม่โอนเงินจะพาไปออกโหนกระแสให้หมดเลย ปรากฏว่าคนก็แบบแชร์เยอะมาก เออ เป็นคำ เตือนที่ น่าขนลุกมากนะ เออก็อาจ จะเป็นไป ได้เออ แต่บางคนอาจจะอยากออกโหนกระแสนะ เออเอออยากไปคุยกับพี่หนุ่มนะ เออโห แต่ต้องแข็งแรงมากนะออกโหน กระแสคุณผู้ชมพี่เมย์เล่าให้บันเทิง
ไทยรัฐฟังนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยแกล้งพูดขำกับแฟนคลับจริงไม่มีอะไรนะคะ
คือคนสั่งก็จ่ายตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่คงเป็นเพราะว่ารายการหนกระแสของพี่หนุ่มของสามีมันดัง

สำหรับวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีของพี่หนุ่มกัญชัยหล่อไหมจ๊ะ ห้าสิบสี่ แล้วจ้ะ

เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ พี่เมย์ก็ได้เห็นคลิปที่พี่มดดำทำเซอร์ไพรส์
หอมแก้มพี่หนุ่มฟอดใหญ่หอมแล้วก็หอมอีกแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งพี่เมย์เองนะคะก็มองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
ก็ถามพี่เมย์หรือพี่เมย์ให้อะไรพี่หนุ่มหรือเปล่า
พี่เมย์บอกว่าด้วยความที่พี่อยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
พี่เมย์กับน้องมายูก็ได้อวยพรพี่หนุ่มกัญชัยที่บ้าน
คือเจอกันแล้วก็ทักทายกันนี่แหละค่ะ
ถึงไม่หวานมากนะคะแต่ก็ขอโวยพรให้พ่อหนุ่มของเรา
ใช้คำนี้แข็งแรงอยู่กับแม่เมย์

มันอยู่กันมายี่สิบกว่าปีแล้วอะ
เนาะก็ไม่มีอะไรแค่อวยพรกันค่ะ
ปกติเบสิกเลยค่ะก็เรื่องสุขภาพนะคะ

มายูก็ ไม่ได้อะไรแค่สุด
เขาเรียกว่า happy birthday คุณพ่อเฉยๆ

มีการพูดพูดกันเจอกันเป็นปกติอะไรอย่างนี้
ไม่ได้แบบว่า special เยอะอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็จะไปเที่ยวทริปกันด้วยนะเขาก็หวาน
ว่างไหมล่ะพี่หนุ่มอะยุ่งใช่

ใช่ ขาดไม่ได้เลยเพราะว่า หนุ่มฮอตนะ
สุดเลย พี่เมย์สวยมากคุณผู้ชม